คุณผู้ชมคะจำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะ
เหตุการณ์นี้เมื่อสิบห้าเมษายนที่มีภาพจากกล้องวงจรปิด
บันทึกภาพเอาไว้ได้ที่ตลาดบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเซาอะค่ะ
คุณตาบัญชาอายุเก้าสิบสองแล้วนะคะอยู่ในรถที่กำลังถอยอะค่ะ
คือคุณตาพยายามจะถอยรถออกแต่รถกระบะไปจอดขวาง
แล้วไม่ขยับให้ด้วยครับแล้วช่วงจังหวะที่คุณตาบัญชาถอยรถเนี่ย
เหมือนกับว่าท้ายรถคุณตาบัญชาไปเฉียวกับป้ายทะเบียนรถของรถกระบะสีขาวที่อยู่ด้านหลัง
แต่ตัวรถไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยนะครับคนขับกระบะเดินลงมา
มาที่รถคุณตาบัญชาคุณตาไม่ได้ปิดกระจกค่ะ
คนขับกระบะดึงกุญแจรถของคุณตาไปเลยครับแล้วก็เดินกลับไปที่รถของตัวเอง
คุณตาก็เลยต้องลงจากรถเพื่อไปคุยแล้วก็ขอกุญแจคืนนี่ค่ะ
ดูป้ายทะบงป้ายทะเบียนไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ มันไม่ได้มีรอยอะไรเลยค่ะ
แล้วตัวเองก็ไม่ยอมถอยเห็นอยู่กับตาว่าคุณตากำลังถอยรถอยู่อะนะ

อาการสาหัสมาตลอดและน่าเศร้าจริง
คุณตาบัญชาเสียชีวิตแล้วนะคะคุณผู้ชม

อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าล่าสุดก็คือคุณตาบัญชาเสียชีวิตแล้วนะคะ
นายบัญชาดิษฐาพรอายุเก้าสิบสองปีเสียชีวิตเมื่อช่วงตีห้า
ที่โรงพยาบาลพุทธโสธร คุณตาอยู่โรงพยาบาลยี่สิบวันเลยนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิด
คุณตาต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอด

พันธุ์ตำรวจโทชนันทรคำเกตพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
บอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะคันนี้นะคะ ครับ
ตอนแรกแจ้งข้อหาเบาเพราะว่าคุณตายังไม่เสียชีวิต

ก็ต้องเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ซึ่งโทษมันก็จะหนักขึ้นนะคะตำรวจบอกว่าข้อหานี้โทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปี
คนที่ขับรถกระบะที่โดนข้อหานี้ก็คือนายนัทนันมณัฐสิริวัฒนสกุลหรือในแบงค์
อายุยี่สิบแปดปีตอนนี้อยู่ในเรือนจำกลางฉะเชิงเซานะคะ ครับ
ยังไม่ได้ประกันตัวออกมานะคะเพราะว่าตั้งแต่ถูกจับเนี่ยก็นำตัวไปควบคุมตัวที่เรือนจำเลย
ก็มีการไปแจ้งข้อหาเพิ่ม
พ่อของในแบงค์ผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจที่สพบางน้ำเปรี้ยวนะคะ
เคยออกมาขอโทษครอบครัวคุณตาแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยคุณตาถึงขั้นเสียชีวิตเลย
ข้อหามันก็ต้องหนักขึ้นนะคะ ก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ร่างของคุณตาญาติได้ขอให้นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อผ่าพิสูจน์หาสาเหตุของการเสียชีวิตแบบชัดเจนเพิ่มเติมนะคะ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของคุณตาประตูหน้าบ้านล็อกอยู่ค่ะ
แล้วก็เจอกับลูกชายของคุณตาบัญชานะคะครับก็ได้เดินทางไปติดต่อ
อันนี้คือบ้านค่ะบ้านปิดอยู่แบบนี้ ก็ไปติดต่อที่วัด
ถวินศิลามงคลที่ตำบลท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
เพื่อนำร่างของคุณตาบัญชามาบำเพ็ญกุศลในวันพรุ่งนี้ ครับ
นี่นะคะ อืมตอนเนี้ย ตัวภรรยาของคุณตาค่ะนี่รถคุณตายังจอดอยู่นี่
ครับเขาก็ไม่อยู่ไม่อยู่ด้วยก็ให้ลูกลูกนี่แหละ
เป็นคนดำเนินการเพราะว่าตัวลูกชายของคุณตาบอกว่า
แม่ผมก็อยู่โรงพยาบาลนะ อยู่โรงพยาบาลพุทธโสธร อืมครับ
มีโรคประจำตัวตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสามีเสียชีวิตก็คือเนี่ย
ภรรยาของคุณตาบัญชายังไม่รู้ว่าคุณตาบัญชาเสียชีวิต
ยังไม่มีใครกล้าบอกลูกก็ยังไม่กล้าบอก
เพราะว่าก็ป่วยเหมือนกันอยู่โรงพยาบาล ใช่ น่าเศร้านะฮะ
คุณตาต้องมาเสียชีวิตจากเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้วันนั้นเรายังคุยกันอยู่นะ
ว่าเรื่องเนี้ยมันต้องแยกนะครับท่านผู้ชมครับคุณตาอายุเก้าสิบกว่า อ่า ค่ะ
ขับรถมาที่ตลาดเพื่อจะซื้อของซึ่งลูกยืนยันว่าคือ
คุณตาเขายังขับของเขาได้อยู่เขาก็มาซื้อข้าวซื้อของเขาเอง
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับการขับรถบนถนนแล้วคุณตา
เฉียวไปชนหรือว่าทำให้เกิดอุบัติเหตุอะไรกับใคร อืม
เพราะคันนี้ก็มาจอดปิดท้ายเขา ใช่ค่ะ